คุณผู้ชมครับกลับมาที่บ้านเรากับการหายตัวไปก่อนหน้านี้
ของว่าที่อธิการบดีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
นายบดินรัศมีเทศนะครับล่าสุดก็พบตัวแล้ว
แล้วก็ถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลหัวหินของจังหวัดประจวบคิริคัน

พบว่ามีแค่เรื่องของปัญหาเรื่องของความดันสูงเท่านั้นนะครับแต่ว่าอื่นนั้นก็ยังปกติดีนะครับ
ตอนนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับกับคุณอริยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
รายงานสดมาจากจังหวัดประจวบคิริขันครับ

กว่า ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเต็มนะคะ กับการลอยคออยู่บนกลางทะเลค่ะ
ในวันนี้ถือได้ว่าการพบตัวและนำสู่โรงพยาบาลหัวหิน
เพื่อที่จะทำการตรวจสภาพร่างกายนะคะถือได้ว่าตอนนี้เองก็ต้องรอผลก่อนนะคะ
ว่าจะให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัวหินนี้อีกคืนหรือไม่นะคะ
ขณะที่ญาติเองก็เดินทางมาให้กำลังใจค่ะ
ค่ะที่โรงพยาบาลหัวหินทางภรรยาและญาติของนายบดินรัศมีเทพนะคะ
ว่าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เดินทางมาให้กำลังใจพร้อมรับตัวนายบดินทร์
เดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะคะ
แต่ว่าทางทีมแพทย์นั้นอยู่ระหว่างการตรวจร่างกายค่ะ
ซึ่งในขณะนี้นั้นกำลังตรวจแล้วก็รอผลเลือดอีกสี่สิบนาทีนะคะ
ว่าจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เนื่องจากว่าทางทีมแพทย์นั้นเกรงว่าจะมีอาการช็อกน้ำทะเลนะคะ
และขณะเดียวกันค่ะก็ได้มีการประถมพยาบาลและรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในส่วนของความดันที่ขึ้นสูงก่อนหน้านี้จากการอดนอนตลอดทั้งคืน
รวมถึงอาการอ่อนเพลียในเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ

เบื้องต้นทางทีมแพทย์กำลังลงความเห็นนะคะว่าจะให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหัวหิน
เพื่อรอดูอาการก่อนหนึ่งคืนหรือไม่ด้วยนะคะ
ขณะที่นายบรินนั้นเปิดใจนะคะว่ามีกำลังใจที่ดีค่ะ
แล้วก็ไม่ได้หวาดกลัวแต่อย่างใดนะคะ
เนื่องจากว่ารู้ว่ามีคนกำลังช่วยค้นหาและให้การช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งเห็นจากชุดช่วยเหลือซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเองนะคะ
และมีคลื่นสูงจึงทำให้มองไม่เห็นด้วยนะคะ
พร้อมทั้งขอบคุณไต้กงเรือประมงทรัพย์อนันต์ด้วยนะคะที่ช่วยชีวิตเอาไว้ค่ะ
ไปฟังเสียงของนายบดินกันค่ะ
พอลงไปปั๊บเนี่ยคลื่นคลื่นสูงคนอื่นเขาก็มองไม่เห็น
อันนี้ผมก็พยายามไหว้ไปหาเรือ
คราวนี้คลื่นแรงเรือก็ไปเรื่อย

ว่ายตามเรือก็ไม่ทัน
พอไม่ทันปั๊บทำไปทำมาเรือก็ออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยหาย

พอไปเห็นคราวนี้ก็ ลอยแล้วฮะ
แล้วคราวนี้คลื่นก็ตีค่อยๆตีออกตีออกตีออกนะ
เมื่อกี้อาจารย์สัมภาษณ์ทางไทยรัฐทีวีอะค่ะ เห็นบอกว่า
อาจารย์เห็นเรือเห็นเฮลิคอปเตอร์ที่ไปช่วยเหลือแล้ว
แต่ว่าโบกมือแต่เขาไม่เห็นเราเนี่ยค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าส่องไฟมาเกือบถึงผมและห่างประมาณสักร้อยเมตร อ๋อ
กลับมาที่ สถานีตำรวจน้ำปรานบุรีค่ะ
ค่ะในขณะนี้นะคะญาตินั้นอยู่บริเวณด้านบนชั้นสิบนะคะ
ซึ่งนายบดินนั้นพักรักษาตัวอยู่ค่ะทางทีมแพทย์บอกนะคะว่า
ต้องรอดูเรื่องของการตรวจปอดก่อนนะคะหลังจากที่มีการแช่น้ำทะเลอยู่ถึง
ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงด้วยกันค่ะถ้าหากว่าเป็นไปได้นั้นก็อยากจะให้พักค้างคืนที่นี่หนึ่งคืนนะคะ
เพื่อที่จะรอดูอาการค่ะและถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรน่ากังวลแล้ว
ก็จะสามารถให้กลับไปกรุงเทพมหานครได้ด้วยค่ะอริยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ครับขอบคุณคุณอาริยานะครับ
เกาะติดมาตั้งแต่อาจารย์หายตัวไปนะครับล่าสุดก็อาจารย์ก็ปลอดภัยดีนะครับ
แล้วก็เราครับไทยรัฐทีวีเป็นช่องแรกครับที่มีการพูดคุยก็สัมภาษณ์กับอาจารย์บดินทร์หลังจากพบ ตัวกันเมื่อเช้านะครับ ใช่ เมื่อเช้าเนี่ยพูดคุยกับอาจารย์อาจารย์เล่าให้ฟังวินาทีที่เกิดเหตุอาจารย์บอกว่าคลื่นตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างสูงประมาณ สามเมตร แล้วก็พออาจารย์พลัดตกลงไปเนี่ยนะคะก็คือไม่ค่อยมีไม่ไม่ไม่มีคนเห็น ครับ